คุณผู้ชมครับพลเอกเปรมตินสุรานนท์

ก็เปิดบ้านพักสี่สาวเทเวศ
ให้นายกรัฐมนตรีให้คณะรัฐมนตรี

เข้าอวยพรในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวกับพลเอกเปรมตินสุรานนท์
บอกว่านับเป็นโอกาสมงคลอีกครั้งที่ได้มาอวยพรปีใหม่
และมีการรายงานการทำงานในช่วงที่ผ่านมา
บอกว่าบางเรื่องต้องแก้ปัญหาระยะยาว

และเป็นการพัฒนาในทุกๆด้านครับ

กล่าวขอบคุณทุกคนที่เข้าอวยพร
พร้อมระบุว่าสิ่งสำคัญในการบริหารราชการ
ของนายยกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้
เพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้อย่างราบรื่น

เหมือนนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิทธิ
หากนักการเมืองทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้าน

ทุกอย่างจะราบรื่นสวยงามเพียงแค่เห็นต่างกันเท่านั้น
ซึ่งตัวเองเคยใช้วิธีนี้และได้ผลเป็นอย่างดีครับ

จะเห็นต่างกับฝ่ายค้านก็โอเค
ต้องเห็นต่างกันอยู่แล้ว แต่ต้องเห็นต่างกันอย่างมิตร
ผมอยากให้ นายก ทำตัวอย่างว่า
ผมเห็นต่างกับคุณ แต่ผมก็เป็นเพื่อนกับคุณนะ
อันนี้ก็คงจะทำให้กิจการต่างๆไปได้ราบรื่น
ขอฝากว่านายกอาจจะจำไปใช้ตามที่ผมพูดนี้ก็ได้

เพราะผมเคยใช้มาแล้วได้ผลดีมาก
ซึ่งพลเอกเปรมตินสุรานนท์ยังชมเชยนายกรัฐมนตรี

มุ่งมั่นที่จะทำให้บ้านเมืองมีความสงบสุข
ถือว่าเป็นการกระทำที่ได้บุญได้กุศล
และเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้นำประเทศ

หลังให้พรเสร็จนะครับพลเอกเปรมก็ได้เดินทักทายทุกคน
ซึ่งระหว่างนั้นนายกรัฐมนตรีได้พูดกับพลเอกเปรม
บอกว่าที่พลเอกเปรมพูดเรื่องเป็นมิตร

เพราะไม่เคยมองใครเป็นศัตรูครับ